ชิมข้าวซอยรสเด็ดร้านดังที่พิศนุโลกกันเลยจ้า ไปพิษณุโลก
ร้านเขาตกแต่งแบบว่าไม้เก่าอะคุณสไตล์แบบคุณพ่อเจ้าของร้านคือจะมีแบบว่าพัดลมเย็นสบายตลอดวันเลย
เมนูเด็ดสเปเชียลของร้านก็คือข้าวซอยสูตรต้นตำรับของตระกูล
รสชาติอร่อยเข้มข้นเครื่องแน่นเน้น
น่องไก่เนื้อตุ๋นริบอายอะไรอย่างนี้

เริ่มต้นที่หกสิบห้าบาทเท่านั้น
คุณปณิธานแล้วก็คุณกลวัฒน์นะคะ
เจ้าของร้านเขาบอกว่าร้านซอยเกาไม้เนี่ย

แยกตัวออกมาจากร้านขนมจีนก้ามปู
ที่เป็นธุรกิจของครอบครัวมาแล้วสิบปี
ส่วนชื่อร้านซอยเก้าไม้มาจากภาษาเหนือนะคะ
คำว่าเกาไม้หมายถึงต้นไม้
เหมือนแบบว่าซอยเกาไม้ก็คือซอยที่มีต้นไม้อะไรประมาณนี้

แล้วนอกจากเมนูข้าวซอยที่เป็นอาหารคาวแล้ว

อย่างขนมปังปิ้งก้อนโตด้วยนะ
ปิ้งแบบร้อนบนเตาแล้วก็ราดนมข้น
อะไรต่างมีหลายหน้าว่ากันไป
เภทชากาแฟอะไรต่างเอาไว้บริการลูกค้า

อยากไปหรือไปพิศนุโลกหรือคุณชนะ

กลับบ้าน มีโอกาส เออกลับบ้านอย่าลืมนะ

ไปแวะร้านนี้โอ้โหคุณมีโอกาสคุณต้องไปหลายร้าน
แล้วอะสองสามวันไม่พอแล้วอะ